วันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ค่ะคุณผู้ชมส่งตัวแทนไปแจ้งความเอาผิด
กับคอลัมนิสต์แล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะหลังจากเอ่อ
ทางคุณเสรีบอกว่ามีการใช้ถ้อยคำหยาบคายต่อว่าวิจารณ์
จนทำให้เกิดความเสียหายค่ะอันนี้คือตัวแทนนะคะ
ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนายธนดลนะครับ
เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยก็ไปแจ้งความค่ะดำเนินคดีคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ดัง
และยูทูบเบอร์ช่องดังโดยบอกว่าทั้งสองรายเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์
และต่อว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อย่างต่อเนื่องด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เกินกว่าขอบเขตที่กฎหมายกำหนดและนำเสนอข้อมูลไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
เสื่อมเสียชื่อเสียงผิดพรบคอมพิวเตอร์
ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
นายธนดลบอกว่าทั้งสองรายวิพากษ์วิจารณ์
และต่อว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง
ถ้อยคำหยาบคายเกินกว่าขอบเขตที่กฎหมายกำหนด
และนำเสนอข้อมูลไม่ตรงข้อเท็จจริง
ผิดพรบคอมพิวเตอร์ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
กับบุคคลในโซเชียลอีก ยี่สิบ ราย
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดี
กับบุ้งทะลุวังที่โจมตีด่าทอ
พร้อมทั้งท้าทายให้มาเจอกันนะคะ
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฝากบอกมุ่งทะลุวังว่า
ได้เจอแน่แต่เจอในชั้นศาลเท่านั้น
ส่วนกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาเหล่านี้ถ้าเข้ามาขอโทษ
จะยอมยกโทษถอนแจ้งความให้หรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพลตำรวจเอกเสรี
ที่จะพิจารณาเป็นรายบุคคลต่อไปค่ะ
เรียนต่อพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่า
ไม่ว่าเราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครก็ตามแต่เนี่ย
ขอให้วิภาควิจารณ์อยู่ในกรอบของกฎหมาย
แล้วก็ติชมด้วยความเป็นธรรม

ก็วิพากษ์วิจารณ์ท่านเสรีพิสุทธิ์
โดยใช้คำหยาบคายที่คนฟังแล้ว
ทำให้ท่านเสรีพิสุทธิ์นี้ถูกเกลียดชังครับ
วันนี้ก็เลยได้ศึกษาทั้งข้อกฎหมาย
ปรึกษาหารือก็เลยเข้ามาดำเนินคดีแจ้งความครับ

ก็เข้ามาปรับความเข้าใจกัน

ท่านก็จะถอนให้ครับเป็น เป็น อ๋อ

ต้อง ต้องยอมรับว่าเป็นบางเคสที่ผมเห็นนะครับ บาง
แต่นี้อยู่ที่ดุลพินิจของท่านเสรีพิสุทธิ์ ค่ะนี่ อ่านี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับ